พูดถึงเรื่องของกฎหมายที่มันยังไม่ค่อยเด็ดขาด
ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับ
คุณผู้ชมก็ใกล้จะจบลงไปทุกทีแล้วนะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจก็เตรียมส่งพิมพ์เขียวทั้งหมด
ให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะในเดือนนี้
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลิกขจาย

ก่อนพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจ
เรื่อง เรื่องตลาดที่เขตประเวศเนี่ยมันไม่มีทางอื่นหรอกครับ
ถ้าผู้อำนวยการเอาไม่อยู่ในหลักการก็คือต้องย้ายผู้อำนวยการเขต
แล้วแล้วถ้าไม่ย้ายผู้อำนวยการเขต

ผู้อำนวยการเขตขึ้นอยู่กับผู้ว่ากอทมโดยตรงเลยครับ

ขึ้นอยู่กับโดยตรงของผู้ว่ากอทม.
ฉะนั้นถ้าผู้ว่ากอทมบริหารเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ก็ต้องจัดการกับผู้ว่ากอทม.

เรื่องของการปฏิรูปตำรวจ

เรื่องของการปฏิรูปที่ส่งผลไปถึงโรงพัก
เพราะว่าโรงพักเนี่ยคือหัวใจของงานตำรวจ
คนจะชอบหรือไม่ชอบตำรวจอยู่ที่โรงพักครับ
ไม่ถ้าอยู่ที่ระดับเหนือขึ้นไปนั่นเลย

ที่เขาส่งไปเนี่ย เขาระบุไปด้วยว่าโรงพักควรจะต้องมีการปฏิรูปยังไงตั้งแต่มีเทคโนโลยีมาใช้งานให้สะดวกขึ้นมีข้อกำหนดว่างานแบบไหนที่ควรจะบริหารจัดการให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงเขาไปแจ้งเรื่องอะไรให้จบภายในหนึ่งชั่วโมง เขาไปทำเรื่องอะไรแจ้งเรื่องไหนต้องให้จบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมีข้อกำหนด ละเอียดเยอะเออฟังดูตามนี้แล้วมีความหวังขึ้นมา
คนที่ออกมาสื่อสารเรื่องนี้ก็คือประธานอนุกรรมการด้านสื่อสารกับสังคม
ในคณะกรรมธิการปฏิรูปตำรวจ

วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องนี้หน่อยคุณมานิดสุขสมจิตครับ

ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อ่านข่าวแล้วมีความหวังเยอะแต่ว่าเอาทีละเรื่องท่านครับ

เรื่องที่จะกำหนดให้ให้มีเทคโนโลยีใหม่
เพื่อให้ตำรวจได้รู้เท่าทันได้ทันการกับการทำงาน

ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณสุภาพและไทยรัฐทีวี
ที่ให้โอกาสผมมามาเล่าเรื่องนี้นะครับ

เราทำหลายเรื่องอย่างที่คุณสุภาพพูดนะครับ

คราวนี้ก็มาเรื่องสุดท้ายเลยไม่ไม่ใช่สุดท้ายทีเดียว
จวนจะสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องโรงพัก
ซึ่งจะต้องปฏิรูปเพราะโรงพักเป็นเป็นสถานที่
ที่จะต้องติดต่อกับพี่น้องประชาชนจำนวนมากมาย

เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องเมื่อเมื่อปฏิรูปด้านอื่นแล้ว
โรงพักก็จะต้องปฏิรูปให้ให้ทันสมัย
ให้ บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่
อย่างที่พออกพอใจนะครับ
นะครับแล้วเราเราก็ได้ทำเรื่องนี้
มันมันจะคิดว่าคิดว่าทำอันนี้แล้วนะครับ
เป็นไปตามนี้แหละครับพี่น้องประชาชนก็คงจะเป็นที่พออกพอใจ
แม้ว่าจะไม่พอใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ก็มีส่วนพอใจมากกว่าที่ไม่พอใจอะครับ ครับ
ครับมีมีอะไรบ้างครับที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจาก
ที่จะเปลี่ยนแปลงประการแรกก็คงจะจำแนกโรงพักออกมาก่อนว่ามัน
ควรจะมีสามระดับมีระดับเล็กระดับกลางระดับ ใหญ่ ฮะ
นะครับการที่จำแนกโรงพักออกมาเป็นสามระดับ
ในเขตบริการของโรงพักนั้นนะครับ
อย่างเช่นบางโรงพักเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีต้องมีสารวัตรจราจร
เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านซึ่งไม่มีปัญหาจราจรอะไรมากนักนะครับ
โรงพักบางโรงพักแล้วนอกจากว่าจะต้องมีสารวัตรจราจร
มีสารวัตรสืบสวนสอบสวนสารวัตรป้องกันปราบปราม
แล้วมันก็จะต้องมี หน่วยพิสูจน์หลักฐานอะไรต่ออะไรต่างเข้าเข้ามาอยู่มาทำงาน ตรงตรงนี้
ตรงนี้ผ่านเลยเพราะว่าผมเคยได้คุยกับท่านละเอียดครั้งหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหมาะสมกับสถานที่แต่ละแห่งนะครับ
ในสถานที่ในโรงพักซึ่งอยู่ในเขตชุมชนซึ่งการติดต่อการมองหาการไล่ล่าผู้ร้ายเนี่ย
มันเป็นไปด้วยความยากลำบากมากมีมีตรอกมีซอยสลับซับซ้อนมาก
อันนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ใช่ว่าโดรนนี่จะมีแจกทุกโรงพักนะครับ
และระบบนี้ก็ไม่ใช่ใช้ทุกโรงพักใช้ตามความเหมาะสมของสถานที่ ที่และภูมิประเทศครับ ครับ ครับ
การกำหนดงานบริการท่านครับผมเห็นว่าบางอย่างเนี่ยที่ท่านอธิบาย
บางอย่างต้องให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงบางอย่างต้องให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง
บางอย่างต้องให้เสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงขอขอขอดูข้อกำหนดตรงนี้หน่อย อันนี้
อันนี้ที่มาก็คือว่าประชาชนร้องเรียนมากบางทีไปขึ้นไปโรงพัก
ไปเรื่องง่ายนิดเดียวไปแจ้งว่า บัตรเครดิตหายนะครับบางทีไป รอสองสามชั่วโมง ฮะ
ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องรอกันนานถึงขนาดนั้น เรื่องเป็นเรื่องซึ่งมันง่ายนิดเดียว
เขามาแจ้งหายก็รับแจ้งไว้นะฮะแล้วก็ติดตามหาให้เขาถ้าถ้า เป็นไปได้
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเราถึงกำหนดว่าอันนี้จะต้องเป็นพันธะ
ซึ่งจะต้องประกาศอย่างเปิดเผยเขียนประกาศไว้บนโรงพักเลย
แล้วมีเอกสารแจกพี่น้องประชาชนได้ว่างานประเภทนี้จะเสร็จภายในครึ่งชั่วโมง
งานประเภทนี้เสร็จในหนึ่งชั่วโมงงานประเภท นี้สองชั่วโมงครับ
อันนี้อันนี้จะเขียนไว้ชัดเจนแล้วครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอานั่งรอก่อนสารวัตรไม่ว่าง
เพราะงานบางอย่างเราก็เสนอไว้ว่าให้เอาซอสไปเลย
การรับแจ้งของหายเนี่ยรับแจ้งเอกสารหายเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ความรู้
อะไรที่มันสลับซับซ้อนก็อาจจะเอาซอสไปได้
เอาซอสคือจ้างจ้างบุคลากรจากภายนอกมา
ถูกต้องครับรวมทั้งงานประชาสัมพันธ์ด้วยไม่จำเป็นต้องใช้ตำรวจมาประชา
งานงานทำความสะอาด โรงพัก งานประชาสัมพันธ์งานรับแจ้งบางอย่างครับ
ครับครับ แล้วอย่างที่คุณสุภาพถามนะครับงานหลายอย่างนะฮะ
ชั่วโมงหรอกครับมันควรจะบริการให้เขาให้รวดเร็ว
หน่วยราชการอื่นมันก็อยู่ภายใต้กฎหมาย
เขาเรียกว่าพรบการบริหารพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
กับพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
เขากำหนดไว้เลยนะครับว่า งานประเภทนี้จะต้องบริการให้เขาให้เสร็จให้ทัน
บางอย่างถ้าหากมีปัญหาอะไรเนี่ยต้องแจ้งให้เขาให้ทราบให้หมดเลย
ไม่ใช่ว่าเขามาแจ้งแล้วเอกสารยังไม่ครบบอกให้ไปเอา
ไปเอากลับมาแล้วเขาบอกอ้าวเอกสารนี้ทำไมไม่เอามาด้วย
อันนี้แหละครับเป็นหน้าที่จะต้องบอกให้ประชาชนได้รู้
เสียในคราวเดียวกันเลยว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
แล้วก็เมื่อเขามีเอกสารครบแล้วต้องต้องทำให้เขาให้เสร็จนะครับ ครับ
ผมให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปแจ้งความเรื่องนิดเรื่องหน่อย
ก็ต้องรอกันนานเนี่ยนะผมผมเห็นรายละเอียดแล้วที่ที่ท่านให้สัมภาษณ์
เช่น งานที่ต้องทำให้เสร็จภายใน สามสิบ นาที
เช่นการแจ้งเอกสารหายที่ท่านบอกเมื่อกี้เนี่ยนะ
เปรียบเทียบปรับตามใบสั่ง
งานที่ต้องให้เวลาหน่อยแต่ว่าให้เสร็จภายในชั่วโมง
เช่นการแจ้งความเป็นหลักฐานกรณีไม่เกี่ยวกับคดีการคืนหลักทรัพย์อันนี้ยังไง
แล้วงานที่ต้องทำให้เสร็จภายในสองชั่วโมง
เช่น ขอคัดสำเนาบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี
การคืนของกลางกรณีที่มีคำพิพากษาคำสั่งถึงที่สุด
แล้วบางอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งวันเช่นการตรวจสอบสภาพรถในคดีจราจร
การแจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาไว้ใจให้รับทราบจับกลุ่ม
เป็นผู้อะไรพวกนี้อันนี้คำถามก็คือว่า
ถ้าในข้อกำหนดทำไว้อย่างนี้เนี่ยทุกโรงพักต้องทำให้ได้ใช่ไหมครับ
ต้องทำให้ได้ครับอันนี้อันนี้จะให้มีหน่วยงานมาควบคุมในเรื่องนี้
การทำพันธะสัญญากับพี่น้องประชาชน
แล้วถ้าหากไม่เป็นไปตามนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ร้องเรียนได้
แล้วเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ ครับ
สามารถจะบอกได้เลยว่าเนี่ยผมมานั่งรออยู่ตั้งสองชั่วโมงแล้วนะ
จะมาจ่ายค่าปรับจราจรเนี่ยตำรวจบอกไม่ว่างสารวัตรออกไปข้างนอกเนี่ย

พวกที่เดินยึดใบขับขี่เนี่ยเขาไปโรงพักต้องไปรอ

อันนี้แหละครับถ้าถ้าหากมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ

ทีนี้ การ โวยวายทางโซเชียลได้เลยครับ

มีเจ้าหน้าที่มาคอยรับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
มีคนมาทำโน่นทำนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ

เพราะต้องใช้งบประมาณเพิ่ม
รัฐต้องจัดงบประมาณเพิ่มให้เขาในส่วนนี้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลจะต้องจัดงบประมาณเพิ่มให้นะครับ
แต่ผมคิดว่ามันคงเป็นเงินไม่มากนักนะครับ
บนโรงพักอาจจะจ้างคนเพิ่มอีกสักสองสามคน
หรือว่าบางโรงพักเล็กอาจจะจ้างคนคนเดียว

นะครับมันมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับ ไม่ใช่ว่า
ต้องตั้งงบประมาณมาจ้างคนเป็นการใหญ่เลย
เอาล่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
สำหรับประชาชนคนที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับโรงพักเนี่ย
สำคัญว่าต้องทำให้ได้นะท่านนะ ครับต้องต้องทำให้ได้ครับ
ต้องทำให้ได้เพราะอย่างอื่นเราก็ให้โอกาสแล้ว
อย่างเช่นเสนอให้ขึ้นให้เพิ่มรายได้ให้กับตำรวจนี่แหละครับ
ซึ่งผู้คนก็บ่นกันมากความจริงการเพิ่มรายได้เนี่ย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
ปฏิรูปให้เพิ่มรายได้ให้มีรายได้ให้เขาให้เพียงพอ
แก่การดำรงชีพและอยู่อย่างมี เกียรติ นี่เราก็เพิ่มไปครับ ครับ
แล้วก็ผู้คนก็มาโวยวายตำหนิติเตียนเอาว่า
กรรมการปฏิรูปมีแต่จะเพิ่มรายได้ มันเป็นเรื่องที่สั่งไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ อ่าคือคือ
คือเพิ่มรายได้แลกกับงานที่ต้องดีขึ้นอันนี้ก็เอา หนักถูกต้องถูก ต้องครับ
เอาละขอบพระคุณท่านฮะ ขอบพระคุณครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
มานิตสุขสมจิตประธานอนุกรรมการด้านสื่อสารกับสังคมในคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ก็ก็พอมองเห็นความหวังนะถ้าเป็นอย่างนี้นะคือทุกวันนี้คุณน้ำแข็ง
มีคนไปรอเพื่อเพื่อจ่ายค่าปรับใบขับขี่ บางคนถูกล็อกล้อ
ตามไปโรงพัก ตำรวจที่ล็อกล้อ เขาต้องไปไขกุญแจให้นะ เออ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มา เออยังไม่มาแล้วต้องไปนั่งรอใช้รถไม่ได้ ก็รอนานสิฮะ
ปัญหาอย่างนี้เยอะนะ เยอะฉะนั้น ใช่ครับ เช่นการแจ้งใบเอกสารหาย
ก็รอนานเหมือนกันนะทุกวันนี้ ก็นั่นสิ ก็ทำไมต้องรอนาน
เอาล่ะเราก็มีความหวังกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจเล็กน้อย
บนโรงพักครับ ขอบคุณคุณสุภาพนะฮะก็ตามกันอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะฮะ
เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ